ส่วนข่าวสารของเราในคืนวันนี้นะครับเราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุนะครับที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยที่จังหวัดอ่างทองมีอุบัติเหตุรถรับส่งนักเรียนเสียหลักตกลงคลองชลประทานทำให้คนขับและเด็กนักเรียนบาดเจ็บเก้าคน
เจ้าหน้าที่ใช้รถยกลากรถหกล้อรับส่งนักเรียน
ขึ้นมาจากคลองชลประธานริมถนนวิเศษชายชาญโพทอง
ตำบลไผ่จำสินอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง

สภาพส่วนหัวของรถปักลงไปในคลอง
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้คนขับและเด็กนักเรียนได้รับบาดเจ็บ เก้า คน
ซึ่งส่วนใหญ่อายุ สิบเอ็ด ปีถึง สิบสอง ปี
ผู้ภัยช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้
ตำรวจสอบสวนนายกิจชาสงล่าอายุ ยี่สิบสอง ปีคนขับทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุรับนักเรียนจากโรงเรียนวัดนางในละเอียดอุปถัมภ์

แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีอาการวูบ
ทำให้รถเสียหลักพุ่งตกลงไปในคลอง
เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไปสอบประคำเพิ่มเติมที่โรงพัก
และตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลในร่างกาย
แต่ก็ไม่พบว่าเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
ส่วนนี้เป็นอุบัติเหตุรถหกล้อพุ่งชนรถจักรยานยนต์

ก่อนถึงจุดกลับรถหน้าตู้ยามทางหลวง
ในพื้นที่หมู่หนึ่งตะบนเขาเจียกอำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุง
ทำให้นายพัชระไทยชุมอายุสิบแปดปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์ซึ่งเป็นนักเรียนเตรียมทหาร

มีบาดแผลตามร่างกายหลายจุดอาการสาหัส
ตำรวจสพเมืองพัทธลุงสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
นายพัชระขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากสนามกีฬากลางจังหวัด

เปลี่ยนจากเลนซ้ายไปวิ่งเลนขวา
ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่รถบรรทุกขับมาด้วยความเร็ว

ส่วนรถบรรทุกหกล้อพุ่งข้ามไปอีกฝั่งถนน

ไม่เช่นนั้นอาจเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนขึ้น
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพวัยรุ่นชายสองคน

ไม่นานก็มีตำรวจสายตรวจนายหนึ่ง
ขี่รถจักรยานยนต์ไล่กวดตามไปด้วยความเร็วเช่นกันแต่เหตุไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น
เมื่อรถจักรยานยนต์ของตำรวจนายนี้เสียหลักล้มกลางถนนทำให้ได้รับบาดเจ็บสาหัส เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนอู่ทองวัดเขาพระ ในพื้นที่หมู่เก้าตำบลอู่ทองอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี
ที่เกิดเหตุพบดาบตำรวจธิรเมษสิริภัยบูลอายุ สี่สิบแปด ปี
ผู้บังคับหมู่งานจราจรสพอูทองได้รับบาดเจ็บศีรษะแตก
นอนหมดสติตามร่างกายมีรอยถลอกเสื้อผ้าขาดวิ่น
ใกล้กันยังพบสุนัขพันธ์ไทยเพศเมียสีน้ำตาลนอนตายอยู่ด้วยหนึ่งตัว
เพื่อนตำรวจโรงพักเดียวกันระบุว่าก่อนเกิดเหตุดาบตำรวจธีรเมธ
กำลังยืนโบกรถอยู่หน้าโรงเรียนอูทอง
จากนั้นมีวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์เร่งเครื่องเสียงดัง
และยกล้อโชว์อยู่หลายรอบจึงขี่รถไล่ตามไป
แต่ระหว่างทางมีสุนัขวิ่งตัดหน้าจึงเสียหลักล้มได้รับบาดเจ็บ
หลังเกิดเหตุผู้กำกับการสอบความสนใจ
เหตุผู้กำกับการสพอูทองกำชับให้เจ้าหน้าที่คอยดูแลเรื่องการรักษาพยาบาลอย่างใกล้ชิด

หน้าร้านขายของชำในพื้นที่หมู่สี่
ตำบลดอนทรายอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง
เมื่อผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเกรงว่าครูสาวจะปันใจให้ชายอื่น
ใช้อาวุธปืนจ่อยิงจนเสียชีวิต

ภายในรถพบนางพิยพรไข่เกิดอายุ สามสิบเก้า ปี

ถูกยิงด้วยกระสุนปืนขนาด เก้า มม เข้าที่ศีรษะหนึ่งนัด
และใบหน้าอีกหนึ่งนัดได้รับบาดเจ็บสาหัส
กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลควนขนุน

ใกล้กันยังพบนายแจ้วทองทวีอายุ สี่สิบเอ็ด ปี

ตำบลเกาะเต่าอำเภอป่าพยอม

ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ก็เสียชีวิตตามไปอีกคน

ขอโทษครอบครัวทิ้งไว้หนึ่งฉบับ

สาเหตุเกิดจากที่ฝ่ายหญิงนอกใจ
หลังจากคบหากันมานานถึงสามปี
โดยก่อนเกิดเหตุทั้งคู่ขับรถตามกันมา
แล้วจอดอยู่หน้าร้านชำจุดเกิดเหตุ
จากนั้นนายแจ้วลงมาจากรถกระบะ

จากนั้นจึงใช้อาวุธปืนจ่อยิงศีรษะตัวเองหนึ่งนัด

ชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
จึงรีบโทรศัพท์แจ้งกู้ภัยเข้าช่วยเหลือ
สามีเสียชีวิตไปแล้วเมื่อ หก ปีก่อน
ผู้ก่อเหตุจึงพยายามเข้ามาคบหา

ครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กไปทำงานที่เทศบาลตำบลดอนทราย
ทำให้นายแจ้วเข้าใจผิดคิดว่ามีชายอื่น